ถึงค้างคาวหน่อยตอนนี้พูดถึงค้างคาวหลายคนนึกถึงแต่เชื้อไวรัสโคโรนาถูกไหม
แต่ถ้าพูดถึงค้างคาวที่จังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขาจะนึกถึงความอาถรรพ์ชวนขนลุกของค้างคาวแม่ไก่พ่อเพชรวัดจันทรารามค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใครทำร้ายค้างคาวเนี่ยนะต้องมีอันเป็นไป
แต่ถ้าใครนำอาหารมาให้จะมาให้โชคให้ลาบ
ค้างคาวแม่ไก่เยอะมากคุณผู้ชมเห็นไหม
เกาะเนี่ยห้อยหัวอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้
ตำบลทางพระอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
แล้วอาศัยแบบนี้มาเป็นร้อยปีแล้วด้วยค่ะ
ค้างคาวที่วัดแห่งนี้นะคะ
ก็เลยเรียกว่าค้างข่าวแม่ไก่เพราะว่ามันตัวใหญ่
ช่วงเย็นนะคะมันจะโบยบินเป็นฝูงเลยวนอยู่รอบโบสถ์วนแบบนี้
ก่อนที่จะออกเดินทางไปหากินในช่วงกลางคืน
แต่ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยบินข้ามหลังคาโบสถ์เลย
แม้แต่สักครั้งเดียวมันจะบินวนรอบแต่ไม่บินข้าม
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าคนแถวนี้ไม่มีใครทำร้ายค้างคาวนะ
เพราะว่ามีความเชื่อว่าค้างคาวแม่ไก่ฝูงนี้อบพยพออกจากถ้ำ
ติดตามมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นพระพุทธรูปปังสมาธิเพชร
ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ค่ะแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
มากสำหรับหลวงพ่อเพชรเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านด้วย
ลูกศิษย์วัดแห่งนี้ยืนยันด้วยนะบอกว่าค้างคาวแม่ไก่ฝูงนี้มันไม่เคยก่อความเดือดร้อนให้กับชาวไร่ชาวสวนเลย
แต่ถ้าใครคิดร้ายจะไปทำร้ายค้างคาวนี่บอกเลยว่าทุกคนนะมีอันเป็นไปหมดเลย
ซึ่งที่ผ่านมามีคนเคยลองดีด้วยนำปืนไปยิงค้างคาว
แต่มีอันเป็นไปจริงก็คือประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตมาแล้วหลายรายด้วยนะคะ
ไปฟังลูกศิษย์วัดจันทรารามเขาเล่าเรื่องนี้กันค่ะ
นะ ไอ้พวกทำถนนน่ะเอาปืนมายิงข้างหลัง เอาไปแก้มเหล้ากันอะไรกันมันก็ไปแทงกันตาย แล้วก็ มีอีกเจ้าหนึ่งก็เอาปืนมายิงเหมือนกัน รถ วิ่งไปฟั่ม ตายกลางถนนกันสองคน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมลูกศิษย์วัดคนนี้ยังเล่าด้วยว่า
เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะคะมีคนเดินทางมาจากกรุงเทพสี่คน
บอกว่าเขาได้โชคได้ลาบจำนวนมากเลยจากบริเวณบ่อน้ำเก่าที่อยู่อาศัยของค้างคาว
ก็เลยนำสิ่งของอย่างพวกอาหารอะไรต่างแบบนี้มาเส้นไหว้ด้วยคุณเห็นไหม
จะมีของเส้นไหว้วางอยู่พร้อมทั้งมาช่วยทำความสะอาดโดยรอบบริเวณที่ค้างคาวอาศัยอยู่
ทำความสะอาดกวาดต้นไม้กวาดใบไม้แถวบริเวณนั้นแหละ
ทุกวันนี้ คุณจะพบเห็นได้เลยก็คือมีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันกวาดขี้ค้างคาวบริเวณใต้ต้นไม้กันทุกวัน
เพื่อที่จะนำขี้ค้างคาวไปทำปุ๋ยทำให้พื้นที่บริเวณโคนต้นไม้เนี่ยที่มีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมาก
มีความสะอาดแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไห้หลวงพ่อเพชร
เพื่อจะมาขอโชคขอลาบแล้วก็ถ่ายภาพค้างคาวแม่ไก่กันเป็นประจำเลย
เขาบอกแบบนี้ก็คือมีคนเคยได้โชคได้ลาบจากการที่มาทำความสะอาดบริเวณตรงนี้
ก็ดีเหมือนกันนะชาวบ้านจะได้มาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณตรงนี้
เอาขี้ค้างคาวไปทำปุ๋ยต่อไปก็เป็นประโยชน์
เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะเป็นเรื่องของทำความดีด้วย